รวบแก๊งต่างชาติโอ้โหคิดดูสิคุณผู้ชม

นี่คือวินาทีที่บุกจับกลุ่มค่ะ
นี่ไง หยุดหยุดหยุด นั่งลง

พวกอะไร ไม่ดีไม่ ดีอะเออในบ้าน เรา ครับเว็บ พนัน ออนไลน์ ปลอมพา สปอร์ต
แล้วเนี่ยเข้าไปนี่เจอหลายคนเลยนะคะ

บุกเข้าไปตำรวจสืบสวนกองบังคับการ
ตรวจคนเข้าเมืองบุกจับชาวเวียดนาม
นั้นน่ะที่เราเห็นนะกล้องแพนไปเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นสิบกว่าใช่ไหม

แล้วโอ้โหนี่มองไปที่แรกคิดว่าร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
แต่ไม่ใช่ตรงนี้เป็นแหล่งเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยสิบเจ็ด คนนี่กำลังทำงานกันอยู่เลยและงานที่ว่ามันก็ผิดกฎหมายค่ะ นี่อยู่ในบ้านพักของหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ที่บางพลีส
มุทรปราการคอมพิวเตอร์สิบสองเครื่องแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ทำพาสปอร์ตปลอมตายางปลอมเนี่ยเป็นตายางของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอะค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็เจอตรายางปลอมของฝั่งเมียนมา
ตายางปลอมของกัมพูชาเจอบุหรี่ต่างประเทศอีก
โอ้โห เนี่ยเราเนี่ยพาสปอร์ตแล้วก็ตายางนะ

มีชาวเวียดนามนะเช่าบ้านเช่ามาได้สักเดือนกว่าค่ะ

แล้วก็จะมาเปิดเว็บพนันออนไลน์ปลอมแปลงหนังสือเดินทาง
คุณเขาบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นนายทุนชาวจีน
แล้วเงินหมุนเวียนเป็นสิบสิบล้านนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานไปขอหมายค้น

หลังแรกนะเจอชาวเวียดนามทั้งชายทั้งหญิงเป็นแอดมินไง
ก็ยึดคอมได้อย่างที่บอกส่วนอีกสองหลังค่ะอยู่ติดกัน
ก็เจอชาวเวียดนามอยู่เจออุปกรณ์พวกปลอมแปลง
เกี่ยวกับการเดินทางผ่านเข้าออกประเทศทั้งหมดนี้

แล้วก็ต้องมีการสอบสวนกันไงแต่ก็แหมบางทีสื่อสารกันไม่ได้ใช่ไหม
คุยกันผ่านล่ามเขาบอกแบบนี้ไม่รู้ไม่เห็น
มีคนเอาอุปกรณ์มาให้เนี่ยบอกแบบนี้ค่ะลองฟังดูค่ะ
เขาบอกว่า มีคนจะมาขอเช่า
แล้วเมื่อคืนประมาณตอนห้าทุ่ม มีคน มีคนเอาของมาวางนี้
เปิดทำงานอยู่ทุกตัว วันปฏิเสธก็เอาแม่งร่วมกัน
ครับไอ้นี่มันไม่รู้แต่ว่าเขาเพิ่งเอากระป๋องมา
เขาอ้างว่าเพิ่งเอาอุปกรณ์มาลงกันนะ
ก็นี่แหละแล้วก็หลังจากนั้นเอ๊ะแหมอุปกรณ์ทุกอย่างมันก็เปิดทำงานอยู่นะ
แต่บอกว่าเพิ่งเซ็ตระบบได้เมื่อกี้อะไรอย่างนี้เหรอคะ
ส่งพนักงานสอบสวนที่สพบางพลีก็โดนดำเนินคดีแล้วค่ะ
ข้อหาเรื่องของการชักชวนชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนัน
แล้วก็ร่วมกันมีไว้ซึ่งตาประทับของเจ้าพนักงาน
แล้วก็ร่วมกันมีไว้ซึ่งหนังสือเดินทางของผู้อื่น

อันนี้มันไม่ผ่านขั้นตอนศูนยากากรก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
นี่ก็ต้องสืบสาวไปหาต้นต่อเลยนะ
จะเป็นทุนจีนสีเทาอะไรด้วยนะครับ